กลับเรียน ท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายสุประชัยใจสมุทร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อ พรรคภูมิใจไทย
กระผมได้รับมอบหมายจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยทุกคน
ให้เป็นตัวแทนในการมาตั้งกระทู้ถามสด
ต่อท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านประธานที่เคารพครับจากการที่คณะกรรมการควบคุมยาเสพติด
ได้มีการเสนอร่างประกาศกำหนดชื่อยาเสพติดให้โทษ
ประเภทห้า เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
หรือคณะกรรมการปปส โดยมีสาระสำคัญคือ
ไม่มีกำหนดให้กัญชาเป็นยาเสพติดให้โทษ
แต่ยังคงกำหนดให้สารสกัดจากทุกส่วนของพืชกัญชากัญชง
และคณะกรรมการปปสก็ได้มีมติเห็นชอบ

ฉบับนี้ ซึ่งจะส่งผลให้พืชกัญชากัญชงไม่เป็นยาเสพติดอีกต่อไป
จากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไปอย่างมาก
ได้รับความชื่นชมจากประชาชนที่เฝ้ารอจะใช้ประโยชน์จากพืชกัญชากัญชง
เพื่อรักษาผู้ป่วย ดูแลสุขภาพตัวเอง
และเป็นโอกาสในการสร้างอาชีพใหม่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ในขณะเดียวกัน ก็ต้องยอมรับว่าได้รับการวิพากษ์วิจารณ์
และความห่วงใยจากประชาชน รวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ว่า จะมีการนำกัญชากัญชงไปใช้ในทางผิดกฎหมายหรือไม่
เกรงจะเกิดผลกระทบทางสังคม

นี่คือเหตุผลอันจำเป็นที่ผมจึง ต้องตั้งกระทู้ถามท่านรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ในฐานะที่ท่านเป็นผู้มีอำนาจตามกฎหมายลงนามในประกาศฉบับดังกล่าวนั้น
ซึ่งมีสาระสำคัญสำคัญที่สุดก็คือ การ ปลดกัญชาออกจากยาเสพติดให้โทษ ประเภท
ท่านประธานครับเพื่อให้การตอบกระทู้ของท่านรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการไปโดยไม่สะดุด
ผมจึงขออนุญาตต่อท่านประธานว่าผมจะตั้งคำถามสามคำถามผมไปทีเดียว
และหลังจากนั้นให้ท่านรัฐมนตรีได้ตอบเลยนะครับ
ผมมีคำถาม ที่ถามท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขดังนี้นะครับ
คำถามแรกคือ หนึ่ง เหตุผลของการปลดกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้า คืออะไร
หลังจากที่มีประกาศมีผลบังคับใช้แล้ว
ประชาชนจะนำกัญชากัญชงไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างไร
การรักษาอาการป่วยของตนเองการดูแลสุขภาพของตนเอง
จะมั่นใจได้อย่างไรว่าจะไม่ถูกจับกุมดำเนินคดีเช่นที่ผ่านมา
และประชาชนที่จะปลูกผลิตสินค้าที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชง
จะสามารถทำได้หรือไม่
จะต้องปฏิบัติอย่างไรเมื่อกัญชากัญชงไม่ใช่ยาเสพติดแล้ว

การมีเงื่อนไขให้ประกาศกำหนดชื่อยาเสพติดให้โทษประเภทห้าฉบับนี้
จะมีผลบังคับใช้หลังจากประกาศแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
เหตุใด จึงต้องมีเงื่อนไขดังกล่าว
จะสามารถให้มีผลบังคับใช้ให้ได้ให้เร็วขึ้นได้หรือไม่
หรือจะมีเหตุใดที่ทำให้มีการขยายเวลาออกไปหรือไม่
ข้อมูลทางวิชาการระบุว่ากัญชากัญชงมีประโยชน์มาก
แต่ก็มีส่วนที่เป็นโทษเช่นเดียวกัน
รัฐบาลมีมาตรการที่จะควบคุมการใช้กัญชาในทางที่เป็นโทษต่อประชาชนและเยาวชน
เพื่อให้เกิดเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบเป็นปัญหาสังคม
และมีมาตรการป้องกันการลักลอบนำเข้าส่งออกกัญชากัญชงที่มีการนำเข้าไปใช้ในทางที่เป็นโทษอย่างไร
ตามที่นักวิชาการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ บางหน่วยเช่นปปสมีความห่วงใยอย่างไรบ้าง
จึงขอเรียนต่อท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ขอให้ท่านตอบทั้งสามคำถาม
เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบ
และเข้าใจภาพรวมของการเปลี่ยนแปลง
อันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งนี้ของประเทศ
คือการปลดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติด
และแนวทางที่จะที่ประชาชนจะสามารถไปปฏิบัติได้อย่างชัดเจน
จึงขออนุญาตถามท่านตามคำถามทั้งสามคำถามนี้ครับ

เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร
ที่เคารพ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติ
กับผมนายอนุทินชาญวิรากูล
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
บัญชีรายชื่อ พรรคภูมิใจไทย

ขออนุญาต มาตอบคำถาม
ซึ่งทางท่านผู้แทนราษฎร

ท่านสุประชัยใจสมุทรได้
วันนี้ต้องขออนุญาต ใช้เวลา นะครับ
ตอบทั้งสามคำถามแล้วก็จะพยายาม ให้จบนะครับ
ก่อนเวลาที่ได้รับกำหนดไว้ สำหรับคำถามแรก
ที่ท่านถามว่าเหตุผลของการปลดกัญชา
ออกจากการเป็นยาเสพติดให้โทษ ประเภทห้าคืออะไรบ้าง
หลังจากมีผลบังคับใช้แล้วประชาชนจะต้องทำอย่างไร
และจะสามารถ ที่จะ เสริมสร้างรายได้ให้กับตัวพวก
เขาเองอย่างไรนะครับขออนุญาต ตอบ
กระทู้ของท่านสมาชิกดังนี้นะครับ คำตอบก็คือมีเหตุผล

ที่เราจะต้องทำการ ปลดปล่อย คำว่ากัญชาเป็นยาเสพติดให้โทษ
โดยเฉพาะยิ่งในประเภทที่ห้านะครับตามที่ระบุไว้ในบัญชีรายชื่อยาเสพติด
ทั้งนี้ ไม่มีเหตุผลอื่นครับนอกจากเป็นการ ตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชน
ซึ่งรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้รับทราบความต้องการของพี่น้องประชาชน
ในเรื่องของกัญชาเป็นอย่างดี ท่านจึงได้ บรรจุไว้เป็นนโยบายเร่งด่วน
ของรัฐบาลชุดนี้และได้มีการแถลงณสภาแห่งนี้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
นโยบายเร่งด่วนเรื่องกัญชากัญชงนะครับอยู่ในข้อสี่
จากทั้งหมด สิบสอง ข้อ ซึ่งกำหนดให้การให้ความช่วยเหลือเกษตรกร
และพัฒนานวัตกรรม ซึ่งเป็นนโยบายในการต่อยอดภูมิปัญญา
และความรู้ของปราชญ์ชาวบ้าน ในการสร้างนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เกษตร แปรรูป
รวมทั้งเร่งศึกษาวิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีการใช้กัญชา
กัญชง และพืชสมุนไพรในทางการแพทย์ เพื่อการอุตสาหกรรม
ทางการแพทย์ และผลิตภัณฑ์อื่นๆ เพื่อสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ
และการสร้างรายได้ ให้กับพี่น้องประชาชน
โดยรัฐจะกำหนดกลไกการดำเนินงาน ที่รัดกุม ไม่ให้เกิดผลเสีย
และไม่ให้เกิดผลกระทบทางสังคม ตามเจตนารมณ์ของการ
ผลักดันนโยบาย กัญชาเสรีทางการแพทย์นะครับ
ในเรื่องของการดำเนินคดีนั้น นี่คือเหตุผลที่เราจะต้อง เร่งมีการออก
พระราชบัญญัติกัญชงและกัญชา เพื่อให้เกิดความชัดเจน
แล้วสามารถนำไปปฏิบัติได้ เพราะว่าปัจจุบันนี้
มีการตีความ อยู่สองประเภทสองจำพวกนะครับ
ผู้ที่ เป็นผู้ออกกฎหมายก็จะตีความว่า
ประมวลกฎหมายยาเสพติด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่
มีผลบังคับใช้แล้ว ถือเป็นกฎหมาย
มีศักดิ์และสิทธิ์เหนือกว่าประกาศใด
ฉบับอื่นอื่น นะครับผู้ที่ใช้กฎหมายก็ยังบอกว่า
มันคล้ายๆกับว่ามีบทเฉพาะการอยู่เพราะว่า
ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขที่ ยังใช้อยู่ในปัจจุบัน
คือยศห้าเนี่ยยังระบุว่า มีคำว่ากัญชาอยู่
แต่จากการประชุมคณะกรรมการปปส เมื่อวานซืนนี้
ทุกท่านคงได้ทราบจากข่าวแล้วว่า คณะกรรมการปปส.
มีมติเห็นชอบร่างของกระทรวงสาธารณสุขฉบับใหม่
ซึ่งไม่มีคำว่ากัญชาอีกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น
ถ้ามีการตีความว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุข
ยศห้านี้ มีความสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของประมวลกฎหมายยาเสพติด
ฉบับที่มีผลบังคับใช้ในปัจจุบันคือฉบับปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
ก็จะตีความว่า กัญชาเป็นเสรีแล้ว แต่ถ้ายังมีความกังวล
ว่ายังไม่มีการระบุที่ชัดเจนว่าจะทำการควบคุมอย่างไร
เจ้าหน้าที่ของรัฐก็ต้องใช้ดุลพินิษฐ์
แต่ก็อาจจะเกิด ข้อสงสัยข้อกังขาหรือนำไปสู่การ เรียกร้องหาความยุติธรรม
จากพี่น้องประชาชนว่าจะมีการใช้อำนาจ การจับกลุ่มการควบคุมนะครับ
นอกเหนือ จากที่ระบุไว้ในพระราชบัญญัติ ประมวลกฎหมายยาเสพติดปี สองพัน
ห้าร้อยหกสิบสี่ หรือไม่ นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็จะแก้ปัญหานี้
โดยการนำเสนอ ร่างพระราชบัญญัติ กัญชงกัญชาซึ่งทางพรรคภูมิใจไทย
ได้ ร่วมกับพี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากทุกพรรคนะครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากทุกพรรคการเมืองครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านที่หลายท่านได้ร่วมให้ อ่า
ได้ร่วมลงนามให้มีการเสนอพรบกัญชงกัญชานี้และได้ทำการยื่นต่อท่านประธาน รัฐสภา
ท่านชวนหลีกภัยไปแล้วเมื่อบ่ายวันนี้นะครับ
เมื่อบ่ายเมื่อวานนี้ครับผม เอ่อ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของประมวลกฎหมายยาเสพติดนะครับ
มีผลบังคับใช้ไปแล้วเมื่อวันที่เก้าธันวาคม ปีที่แล้วนะครับ
ซึ่งยกเลิกพรบยาเสพติดให้โทษฉบับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
รวมถึงฉบับแก้ไขเพิ่มเติม ทั้งนี้ ตามมาตรา ยี่สิบเก้า วงเล็บ ห้า
แห่งประมวลกฎหมายยาเสพติด บัญญัติให้ยาเสพติดให้โทษประเภทห้า
หมายถึงยาเสพติดให้โทษ ที่มิได้เข้าอยู่ในประเภทหนึ่ง
ถึงประเภทสี่ เช่นพืชฝิ่น โดยไม่มีการกำหนดพืชกัญชา
เป็นยาเสพติดประเภทหนึ่งอีกต่อไป อย่างไรก็ตาม
เพื่อให้มีการนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ทั้งแผนไทยแผนปัจจุบัน
และส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้ใช้กัญชาเพื่อดูแลรักษาสุขภาพตนเอง
สร้างรายได้ มีการคุ้มครองผู้บริโภคและผู้ป่วย
ให้ได้รับยาที่มีประสิทธิภาพมีความปลอดภัยต่อสุขภาพ
สามารถเข้าถึงการใช้กัญชาทางการแพทย์ ทุกแผนได้
ไม่ว่าจะเป็นแผนไทยหรือแผนปัจจุบัน
เราสามารถนำภูมิปัญญาและความรู้ทางการแพทย์แผนไทย
เพื่อดูแลสุขภาพตนเองได้อย่างเป็นองค์รวม
ลดภาระความแออัดในสถานพยาบาล
ลดปัญหาการใช้กัญชาแบบใต้ดิน

นอกจากนี้ยังเป็นการลดการพึ่งพาการนำเข้ายากัญชาจากต่างประเทศ
และจะมีการสนับสนุนให้เกิดการศึกษาวิจัย

พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพต่าง

เป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพต่าง

ให้มีการผลิตกัญชงในทางเศรษฐกิจ

เส้นใยสิ่งทอวัสดุก่อสร้าง

ท่านประธานและพี่น้องสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ตลอดจนประชาชนทุกท่านได้ทราบว่า
เรามีการตื่นตัวในการใช้ประโยชน์
จากพืชกัญชากัญชงเป็นอย่างมากครับ
มูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นจำนวนหลายหมื่นล้านบาท
มีการขออนุญาตในการนำ ส่วนประกอบของพืชกัญชงกัญชา
มาเป็น วัตถุดิบในการผลิต สินค้าผลิตภัณฑ์สุขภาพอย่างมากมาย
ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการที่จะเสริมสร้างรายได้
ให้กับทั้งประชาชนทั่วไปพี่น้องเกษตรกร ผู้ประกอบการ
และผู้บริโภคที่จะได้มีทางเลือกในการดูแลรักษาสุขภาพตัวเองได้อย่างมากขึ้น
ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงทั้งปวงเหล่านี้รัฐบาลฟังเสียงจากพี่น้องประชาชน
ฟังเสียงจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นสมาซึ่งเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทย
จึงได้กำหนดมาเป็นนโยบายของรัฐบาลและเร่งดำเนินการปฏิบัติ
จนถึงวันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นนโยบายเร่งด่วน เราก็ดำเนินนโยบายทุกอย่างด้วยความระมัดระวัง
ใช้เวลา สองปีกว่าๆนะครับ จนเราสามารถที่จะปลดคำว่ากัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดได้
และมีการนำเสนอพระราชบัญญัติพืชกัญชงกัญชาเพื่อให้ สภาผู้แทนราษฎรและรัฐสภานะครับ
ได้กรุณาพิจารณา สร้างคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนของพวกเรา ต่อไป
คำถามที่สองที่ท่านสุประชัยได้ถามคือ การมีเงื่อนไขให้ประกาศกำหนดชื่อยาเสพติดให้โทษ
ประเภทห้าจะมีผลบังคับใช้หลังจากประกาศแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
เหตุใดจึงต้องมีเงื่อนไขดังกล่าว

เราต้องการจะสร้างกลไกควบคุมการใช้กัญชากัญชงในทางที่เป็นโทษ
เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มีการตีความครับ
ผู้ใช้กฎหมายก็ยังสามารถที่จะตีความโดยอ้าง
สิ่งที่คล้ายกับบทเฉพาะการ
ผู้ที่เป็นประชาชนทั่วไปก็บอกว่าในเมื่อปลดแล้ว

เพื่อให้เกิดความชัดเจน ในที่ประชุมคณะกรรมการ
ปราบปรามป้องกันยาเสพติดหรือปปส.
ท่านประธานในที่ประชุมก็ได้กรุณาให้แนวทางว่า
เร่งออกกฎหมายซะใช้เวลาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
กฎหมายนี้นะครับ ได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลาม
จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประมวลกฎหมายพรบยาเสพติด
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
พวกเราลงคะแนนถึง สี่ร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน ต่อศูนย์นะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจว่า นี่คือสิ่งที่พวกเราในฐานะ
ผู้แทนของปวงชนชาวไทย จะได้ทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน
แล้วก็มีความมั่นใจว่ากฎหมายพระราชบัญญัติกัญชงกัญชาก็จะได้รับการสนับสนุน
จาก พี่น้องสมาชิก รัฐสภานะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุด
และนำมามีผลบังคับใช้โดยเร็วที่สุดนะครับ
เพื่อเพื่อ ประโยชน์สูงสุดจะได้บังเกิดแก่พี่น้องประชาชนในทุกภาคส่วนต่อไป
ผมก็ขออนุญาตกราบขอความ ร่วมมือความสนับสนุนจาก สมาชิกรัฐสภา
ทั้งสองสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านด้วยนะครับเพื่อประโยชน์ของประชาชนเท่านั้นครับ
คำถามสุดท้ายนะครับ ที่เป็นกระทู้จากท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ท่านได้ตั้งกระทู้ว่าข้อมูลทางวิชาการระบุว่ากัญชากัญชงมีประโยชน์มาก
แต่ส่วนที่เป็นโทษก็มีเช่นกัน รัฐบาลจะมีมาตรการที่จะควบคุมการใช้กัญชา
ในทางที่เป็นโทษต่อประชาชนและเยาวชนเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบเป็นปัญหาสังคมต่อไปอย่างไร
แน่นอนครับ รัฐบาล หรือแม้กระทั่งตัวผมเอง
ซึ่งเป็นผู้ผลักดัน นำเสนอนโยบายกัญชงกัญชานี้
ไม่ได้มีความคิดแม้แต่ นิดเดียว ที่จะ ทำให้ พืชกัญชงกัญชา

เชิงที่เป็นโทษเป็นปัญหาต่อสังคม
เรานำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์และเราจะต้องกำจัดสิ่งที่เป็นโทษ
ควบคุมไม่ให้เกิดขึ้นนะครับ มาตรการต่างๆก็จะระบุอยู่ในร่าง
พระราชบัญญัติกัญชากัญชงที่ได้เพิ่งได้นำเสนอต่อท่านประธานรัฐสภาไปเมื่อวานนี้นะครับ
เป็นการเฉพาะเลยว่า จะให้ควบคุม ทั้งพืชกัญชากัญชง นะครับ
ให้อยู่ในแนวพืชสมุนไพร เป็นพืชที่ถูกนำมาใช้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ
สาระสำคัญมีอยู่ ห้าหก ข้อผมจะสรุปเร็วๆนะครับ
ก็คือส่งเสริมให้เป็นพืชทางเศรษฐกิจ วิจัยพัฒนา ปลูกเพื่อดูแลสุขภาพตนเอง
ปลูกเพื่อการปรุงยาของแพทย์แผนไทย แพทย์แผนปัจจุบัน
กำหนดมาตรการกำกับดูแลการผลิตนำเข้าส่งออกการจำหน่าย
ทั้งในรูปแบบของการจดแจ้งและการขออนุญาต กำกับให้มีการใช้ในบุคคลกลุ่มเสี่ยง
บุคคลน้อยกว่าอายุยี่สิบปีอาจจะยังเข้าไม่ถึง
สตรีมีคันสตรีให้นมบุตรหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวต่าง
นะครับและกำหนดแนวทางการใช้กัญชาให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล
ให้เป็นไปตามข้อตกลง ที่รัฐบาลได้มีไว้กับองค์กรระหว่างประเทศ
สนทิสัญญาต่างๆอนุสัญญาต่างๆ
เราจะอยู่ในเฟรมในกรอบ

เงื่อนไขที่เราได้มีพันธกรณีไว้กับ
ทาง องค์การนานาชาติต่างๆนะครับ
และเมื่อมีการนำกัญชากัญชงไปใช้ใน
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรยาอาหารเครื่องสำอางวัตถุอันตราย
ก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายที่ควบคุม
นอกเหนือจากนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ก็จะไม่ควรจะต้องมีความกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับ

ผมคิดว่าผมยังเหลือเวลาอยู่นิดนึงนะครับ

สิ่งที่ผมได้กราบเรียนท่านประธาน
ก็ได้ นำ ข้อมูลโดยคร่าวๆนะครับว่า
เราจะ ใช้ประโยชน์จากพืชกัญชงกัญชาจากสารสกัดของมัน
จากผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ออกมาจากพืชกัญชงกัญชา
ในทางที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพต่อเศรษฐกิจ
ต่อการทำมาหากินต่อปากท้องของพี่น้องประชาชนชาวไทยเท่านั้น
สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างมากมาย
เป็นพืชเกษตรกรรมทางการทางเลือกอีกหนึ่งชนิด

ปลูกง่ายครับ ปลูกง่ายปลูกเร็วออกผลผลิตได้เร็ว
และสามารถ นำมาแปรรูปเสริมสร้างรายได้ได้เร็ว
ขออนุญาต จบการตอบกระทู้นะครับ
เพื่อให้เกิดความมั่นใจแก่พี่น้องประชาชน

ท่านประธานและพี่น้องสมาชิก

เป็นสิ่งที่จะปรากฏอยู่ใน
นโยบายกัญชงกัญชาของรัฐบาล
และในพระราชบัญญัติ
ควบคุมกัญชงกัญชาที่ได้นำเสนอไป
ผู้ที่สนับสนุนให้มีการใช้

เพื่อ การแพทย์และสุขภาพ
ท่านยืนยงโอภากุลหรือแอดคาราบาว
ท่านได้แต่งเพลงเอาไว้แล้วสามารถเข้าใจ
การใช้กัญชาทั้งระบบครับ
ช่วงหนึ่งท่านพูดเลยว่ารากต้นใบดอกกัญชา
นำมาทำเป็นยาเป็นสมุนไพร

ถ้าเรื่องของชาวบ้าน ปรุงรสแกงเนื้อแกงไก่
แทนผงชูรสเจริญอาหาร
ถ้าเรื่องของแพทย์ หากมีโรคภัยไข้เจ็บ
กัญชายังรักษาจนหายขาด
ถ้าเรื่องของประเทศ กัญชาถูกจารึกในประวัติศาสตร์
ว่าไทยแลนด์เป็นชาติที่ใช้กัญชาอย่างเข้าใจ
ถ้าเรื่องของคนสนับสนุน
นโยบายกัญชาเสรี ท่านกล่าวว่า
สายเหนียวต้องหนูกันภัย
ส่วนสายอนามัยต้องหนูกัญชาครับ
ผมจะทำให้นโยบายกัญชงกัญชา
เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยต่อประชาชนคนไทยเท่านั้นครับ
ส่วนที่เป็นโทษผมจะทำลาย

แล้วประเทศไทยของเราก็จะได้มีสุขภาพสุขภาวะที่ดี

ให้มั่นคงแข็งแกร่งเจริญรุ่งเรืองต่อไปเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาและพี่น้อง
ขอบพระคุณผู้ที่ตั้งกระทู้ถามในวันนี้
ซึ่งให้โอกาสผมได้มีโอกาส
ได้ชี้แจงให้เกิดความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้น
แก่พี่น้องประชาชนและแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ทุกท่านครับขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ